คุณผู้ชมครับประเด็นความเคลื่อนไหวที่บ้านกกอกเมื่อวานนี้นะครับ
ลุงพลเนี่ยชี้แจงความคืบหน้าเรื่องเงินบริจาคอีกครั้ง
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะปิดบัญชีแล้วแล้วก็ไม่เปิดรับบริจาคอีกแล้วนะฮะ
คือคงแบบปัญหาเยอะนะครับถูกตรวจสอบด้วย
เรื่องของการสร้างพญานาคเนี่ยอันนี้จะสร้างต่อไปให้เสร็จนะครับ
ส่วนเรื่องคดียืนยันว่าเดี๋ยวถ้าสมมุติมีหมายจับ
หรือมีความเคลื่อนไหวทางคดีน้องชมพู่นะทนายตั้มจะเข้ามาดูแลให้ครับ
ไปกันที่ศาลเจ้าแม่โสระพีกันก่อนนะครับข้างบ้านลุงพล
แม้ไม้มะค่าแต้จะถูกเจ้าหน้าที่ป่าไม้เนี่ยยึดไปเก็บรักษาเอาไว้แล้วนะครับ
แต่ลุงพลกับชาวบ้านก็ทำพิธีอันเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ
ให้กลับมาสิงสถิตอยู่ที่เดิมครับ
เมื่อวานก็เลยยังเห็นชาวบ้านนะครับมารำถวายขณะที่ผู้สื่อข่าวนะครับ
ถามลุงพลเรื่องเงินบริจาคลุงพลบอกว่ากำลังเอาสมุดธนาคารนะนะ
สมุดบัญชีนะคุณผู้ชมครับไปเบิกเงินที่เหลือ
จำนวน สามแสนสองหมื่นแปดพันหกร้อยเอ็ด บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์พร้อมกับนะฮะ
ในแถนเงินนามผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านและนายธนากรธนันไทยสงฆ
หรือว่ายูทูบเบอร์อ๋อนะครับจะไปปิดบัญชีกัน
แล้วจะเอามาจ่ายค่าแรงของชาวบ้าน ห้าสิบเจ็ด คน เฉลี่ยคนละ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท
ทำงานกันสองวันครึ่ง หักค่าแรงที่จ่ายไปแล้ว หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท
คงเหลืออีก หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท ค่าแรงผู้รับเหมา หนึ่งแสนสี่พัน บาท
ค่าปูน ห้าหมื่น กว่าบาท รวมสามรายการเนี่ย หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพัน บาทครับคุณผู้ชมครับ
ส่วนค่ารถเข็นของพระอาจารย์สมบัติก็อยู่ในค่าแรงของชาวบ้านนั่นแหละ
ลุงพลบอกแบบนั้นแต่ชาวบ้านเนี่ยก็ตั้งใจแล้วล่ะ
จะมอบค่าแรงให้พระอาจารย์อยู่แล้วส่วนเงินที่เหลืออีกกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาท
จะเอาไปสร้างห้องน้ำแล้วก็หลังคาวัดกกอก
แล้วก็บำรุงพระพุทธศาสนา
ถึงสอบถามกรมสรรพากรเรื่องการเสียภาษีนะครับ
แล้วจะปิดเลยบัญชีบอกไม่เอาแล้วไม่เปิดแล้วบัญชีรับบริจาคครับ
ทีนี้อีกหนึ่งเรื่องเนี่ยนะคะเรื่องของการสร้างพญานาคใช่ไหมคะ

ล่าสุดค่ะเรื่องนี้เนี่ยก็ถูกนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์
ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรมเนี่ย
ก็ร้องเรียนไปที่สำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่เจ็ดของขอนแก่นนะคะ
ให้ตรวจสอบเรื่องการขออนุญาตว่าเอ๊ะลุงพลเนี่ยก่อสร้างแบบนี้ถูกต้องหรือเปล่า
ไปทับที่ของป่าไม้หรือเปล่านะคะ บุกรุกป่าหรือเปล่า นะคะ อืม
เพราะฉะนั้นแล้วถ้าตรวจสอบว่าผิดเนี่ยก็ต้องยุติการก่อสร้างนะคะ เมื่อวานนี้คุณผู้ชมเห็นไหมนี่ค่ะ
พระรูปนี้นะคะพระอาจารย์อนุชาอธิปัญโยพระจากวัดดานพระอินทร์อำเภอนิคมคำสร้อยจังหวัดมุกดาหารพระรูปนี้เนี่ยนะลุงพลแกนับถือมาก
เมื่อวานนี้ท่านเดินทางไปหาลุงพลด้วยนะคะไปดูความคืบหน้าในการก่อสร้างรูปปั้น
พ่อปู่ปาริจิตนาคราชคืบหน้าไปกว่าร้อยละหกสิบแล้วนะคะ
รูปปั้นสูงเจ็ดเมตรฐานลอดได้กำหนดแล้วเสร็จในเดือนเมษายนที่จะถึงนี้นะคะ
ก่อสร้างด้วยเงินบริจาคกว่าหนึ่งล้านสามแสนบาทค่ะ
อาจารย์พลบอกว่าท่านเป็นคนแนะนำให้ลุงพลสร้างรูปปั้นพญานาคเอง
บอกว่าที่รู้จักกับลุงพลได้เนี่ยนะเพราะท่านฝันเห็นชายคนหนึ่ง
เดินออกมาจากพระธาตุซ้ายขวาตรงบันไดนะฮะ
รูปปั้นพญานาคอยู่นะคะ จากนั้นก็ให้ลูกศิษย์เนี่ย
ตามหาชายคนนี้ขณะนั้นเป็นช่วงที่มีคดีน้องชมพู่พอดี
พอท่านเห็นลุงพลปรากฏเฮ้ยปรากฏผ่านสื่อไงอืม
มีใบหน้าคล้ายกับชายที่ในฝันของท่านนะคะก็เลยให้ลูกศิษย์เนี่ย
ตามหาเบอร์ลุงพลสุดท้ายก็เลยรู้จักกัน
รู้จักกันผ่านความฝัน นะคะ พระอาจารย์พลค่ะ
ยังได้หยิบหินกลมเดี๋ยวสักครู่หนึ่งจะเห็นนะ
หินหินลูกกลมมาให้ดูบอกว่ามีผู้ใจบุญเนี่ย
นำมามอบให้โดยได้มาจากถ้ำอึมครึมจังหวัดกาญจนบุรี
อธิษฐานแล้วจะเกิดวาจาศักดิ์สิทธิ์จะนำไปบรรจุแทนลูกแก้ว
แทนลูกเก่าในปากพญานาคนะคะ นอกจากนี้
ก็มีหินสีขาวที่เรียกว่าไข่มุกพญานาค
หินเหล็กแม่เหล็กดูดได้แล้วก็แร่เหล็กไหล
ที่ได้มาจากพระในจังหวัดอุบลราชธานีที่นำมาให้ลุงพลนะคะ
เพื่อบรรจุใส่หัวใจพญานาคด้วยนะคะนี่นี่โอ้เยอะเลยนะของขลัง
ส่วนเรื่องของการเชิญเหล็กไหล ท่านบอกว่าต้องใช้ของบริสุทธิ์อย่างน้ำผึ้ง
ส่วนการใช้ชีวิตเด็กบริสุทธิ์อย่างน้องชมพู่ไปทำพิธี
ท่านบอกว่ามีความเป็นไปได้แค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์เท่านั้น
ประเด็นนี้แหละค่ะที่คุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ออกมาพูดไง
ว่าการเสียชีวิตของน้องชมพู่เนี่ยมันเกี่ยวเรื่องของการเอ่อ
ศัยศาสตร์เวทมนต์เรื่องของเหล็กไหลอะไรอย่างนี้
คือตอนนี้เริ่มมีคนโฟกัสไปที่เรื่องนั้น
เพราะว่าอย่างที่เรานำเสนอเมื่อวานว่าลุงพลเขาไปเกี่ยวข้องกับเรื่องความเชื่อเยอะอ่า
เอาผู้เอาทูบปักกับหัวบ้างกินทานก่อนสาบานบ้างหรืออะไรก็ตามที
คนก็เลยโฟกัสว่าเฮ้ย การเสียชีวิตของชมพู่มันเกี่ยวข้องกับการที่เอาเด็กไปทำคุณสัยไปบูชายันหรือเปล่า
ลุงพลเขาเชื่อมเรื่องนี้มากน้อยแค่ไหนก็เลยไม่รู้อันนี้แค่เป็นการตั้งข้อสันนิษฐานนะ
ใช่คุณอัจฉริยะบอกว่าเรื่องการเสียชีวิตของน้องชมพู่เนี่ยมันเป็นเรื่องของศัยศาสตร์แล้วเกี่ยวข้องกับเงินหลักสิบล้านเลย
จำได้มาที่ศพมันจะมีรูใช่ไหมของการอะไรบางอย่างที่ศพของน้องนี่แหละนะฮะ อะเดี๋ยวฟังเสียงอ่า
พระอาจารย์หน่อยค่ะ เหล็กไหลนี่จะมาจาก จะมาจากของที่บริสุทธิ์
ของที่บริสุทธิ์นั่นคือน้ำผึ้งนะคะคือน้ำผึ้งมันเป็นของที่ถ้าคนอีสานเขาบอกว่า
ตัวบุญนี่หัวดำก้นการตัวบาปนั่นหัวโลนห่มเหลือง ก็คือเหมือนกับอะไรที่บูชา
พระพุทธเจ้านะคะแต่จะไม่เกี่ยวกับการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต
มันเป็นไปได้ค่ะแต่หนึ่งเปอร์เซ็นต์เท่านั้น อันนี้เราก็เป็นการตั้งข้อสันนิษฐานนะ
คุณผู้ชมจะเชื่อมหรือไม่อย่างไรก็ลองดูไปเรื่อยแล้วกันเดี๋ยวต้องพึ่งทางคดีเป็นหลักนะครับ
สำหรับเรื่องพื้นที่การก่อสร้างลานพญานาคราชเนี่ยลุงพลเขาบอกว่าก่อนก่อสร้างเนี่ยมีการประสานไปทางเทศบาลแล้วนะครับ
ทราบว่าตรงนี้เนี่ยไม่ได้มีเอกสารสิทธิ์จึงไม่มีอำนาจนะฮะในการออกใบอนุญาตได้
ขณะที่ทางอุทยานก็ไม่ได้มีคำสั่งห้ามอะไรเลยนะครับ
รวมทั้งก็ประสานไปยังกรมทางหลวงแล้วแนะนำว่าสามารถก่อสร้างได้แต่ต้องห่างจากขอบทางเก้าเมตรนะ
จึงเริ่มก่อสร้างเขาวัดเรียบร้อยแล้วนะยืนยันว่าจะก่อสร้างให้เสร็จแล้วก็อาจจะต้องประสานขออนุญาตหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพิ่มเติมหลังจากนี้ไปนะครับ
ส่วนกรณีที่มีการไปยึดไม้มะค่าแต้ไปเนี่ยนะก็บอกว่าไม่ได้รู้สึกกังวลอะไรเพราะว่าเข้าใจ
อันนี้ลุงพลพูดนะเข้าใจดีว่าเป็นการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ นะขณะที่ตำรวจสภ.กกตูมก็มีการสอบสวนเจ้าหน้าที่ป่าไม้
พร้อมทั้งรวบรวมพยานหลักฐานที่เกี่ยวข้องในสำนวนคดีเรียบร้อยคาดว่าคดีนี้น่าจะออกหมายเรียก รับทราบข้อกล่าวหาได้เร็วๆนี้
หมายความว่าจะมีการออกหมายเรียกลุงพลรับทราบข้อกล่าวหาเรื่องของการยึดครองไม้ห่วงห้ามคือมะค่าแต้นะครับอีกไม่นานนี้นะฮะ
มันไม่มีเอกสารสิทธิ์นะครับไม่มีเอกสารสิทธิ์ไม่มีสอบประกอบนะครับซึ่งเขาก็ทางเทศบาลเขาก็บอกว่าเขาไม่มีอำนาจในการที่จะออกใบอนุญาตอะไรพวกนี้นะครับก็เบื้องต้นก็จะประมาณนั้น
ท่านคงแนะนำครับเพราะท่านก็ขับรถตรวจผ่านทุกวันครับ
ช่วงนี้ให้สัมภาษณ์สื่อหลักนะ ไม่ได้ให้สัมภาษณ์แค่ยูทูบเบอร์นะ
กลับมาเข้าสู่สภาวะปกตินะฮะ
ส่วนเรื่องของคดีน้องชมพู่ลุงพลก็ติดต่อไปยังทนายตั้มแล้วนะครับนายสิทธาเบี้ยบังเกิดนะครับเลขาธิการมูลนิธิทีมงาน
ทนายประชาชนเพื่อให้มาดูแลคดีอย่างที่ลุงพลบอกไปว่าถ้าเกิดว่าเขาถูกออกหมายจับถูกแจ้งข้อกล่าวหาก็เดี๋ยวจะให้ทนายตั้มเนี่ยเป็นทนายส่วนตัวในการต่อสู้คดีล่าสุดทนายตั้มก็บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยปฏิเสธตลอดเลยนะเนื่องจากว่างานเยอะแต่ว่าครั้งนี้ลุงพลติดต่อมาจริงแล้วก็ตอบรับไปแล้ว
ที่ตอบรับเนี่ยไม่ใช่เพราะกระแสลุงพลกลับมาอีกนะครับ
แต่เพราะว่าคดีนี้มันเริ่มมีความเข้มข้นมากขึ้น
ซึ่งการนำตัวลุงพลแล้วก็พยานที่บ้านกกอกไปเข้าเครื่องจับเท็จ
เพื่อคลี่คลายคดีเนี่ยตามหลักสากลแล้วเนี่ย
ผลการเข้าเครื่องจับเท็จทั้งหมดทั้งมวลที่มีการแปลออกมา
จะมีผลในชั้นศาลเพียงบางส่วนเท่านั้น
สัปดาห์หน้าจะลงพื้นที่ไปแล้วก็จะไปดูหลักฐานเพิ่มเติม
เพื่อประเมินการตัดสินใจว่าจะรับทำคดีนี้ให้กับลุงพลหรือไม่นะครับ
ฝากฝั่งของตำรวจนะครับพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการ
ตำรวจแห่งชาติก็บอกว่าความคืบหน้าของคดีนี้
สัปดาห์นี้ชุดสืบสวนจะสรุปการแปรผลจากเครื่องจับเท็จ

สัปดาห์หน้าคาดว่าจะยังออกหมายจับใครได้หรือไม่ได้
ให้ลุ้นกันต่อไปพูดเท่านี้นะฮะไปฟังเสียงจากปากท่านหน่อยนะครับ ยังไม่มีวี่แววเลยใช่ไหมคะ อืมไม่ไอ้คำว่าวี่แววนี่อย่าอย่าอย่างนั้นดีกว่าเอาว่า อาทิตย์นี้ออกไหม ส่วนตัวผมว่าไม่มี นะครับ ใครที่ลุ้นอยู่ก็ให้ลุ้นต่อไปนะ อืม อื ม ยังอยากฝากถึงคนที่ก่อเหตุไหมครับให้นอนหลับฝันดีหรือยังไงไหมครับ คือบาปบุญคุณโทษท่านจะเชื่อหรือไม่ก็สุดแท้แต่
แต่ว่าท่านหนีเรื่องพวกนี้ไปไม่ได้หรอก ท่านอาจจะหนีแค่ได้ชั่วครั้งชั่วคราว
นะครับถ้าท่านวันไหนท่านคิดว่าท่านไม่อยากหนีท่านเหนื่อยแล้วเนี่ย
แล้วก็มานั่งจับเข่าคุยกันดีกว่าว่ามันเกิดเหตุอะไรนะครับ
ท่านพูดเหมือนท่านรู้แล้วนะ อืมบาป บุญคุณโทษหนีไม่พ้นนะอืม นะฮะ
ถ้าไม่อยากหนีก็มานั่งคุยกันอันนี้ฝากไปถึงคนที่ทำ
หมายถึงว่าทำให้น้องชมพู่เสียชีวิตนะครับ
เดี๋ยวรอดูนะคะไม่นานแล้วแหละใกล้แล้วเกมใกล้โอเวอร์แล้วนะคะ